วันนี้นายกก็ได้เดินทางไปพารากอนเนี่ยแหละนะฮะ เพราะว่า ค่ะ

ที่จริงเมื่อวานมีหลายงานหลายงานจริงงานของ

ปรากฏว่าวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเปิดเผยถึงกรณีเด็กอายุสิบสี่

อย่างแรกเรามีเสียงนายกไหมฮะขอฟังเสียงนายกสักนิดนึงฮะ
ก่อนอื่นในนามคณะรัฐมนตรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับ
ญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต
เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง
ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามสุดความสามารถ
เป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกัน ต่างๆที่จะตามมา
ทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่านายกเองก็ต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งภารกรเนี่ยก็ได้ทำสุดความสามารถแล้วก็มีมาตรการดูแลในที่เกิดเหตุได้อย่างดี
นายกก็ชมอย่างนั้นเลยนะครับโดยหลังจากพูดคุยกับผู้บริหารสยามพรากรเนี่ยนะครับ
ตนก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเยี่ยมผู้ป่วย
โดยอีกหนึ่งถึงสองวันเนี่ยที่สำคัญเนี่ยตนจะต้องเข้าพบเอกอัครราชทูตจีน
เมื่อถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับการท่องเที่ยวไหม
เพราะอย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงอะไรฮะอย่างแรกเลยเนี่ย
เรากำลังพูดถึงว่าเราฟรีวีซ่า ใช่ เรากำลังต้องการว่าณตอนนี้ค่าเงินบาท
ว่าเราอธิบายให้คุณฟังไปแล้วค่าเงินบาทอ่อนตัวมากอ่อนตัวทะลุสามสิบเจ็ดเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ความหวังของนายกความหวังของคนไทยก็คือการท่องเที่ยว และการส่งออก การท่องเที่ยว

นายกเขาก็บอกเลยฮะว่า อีกหนึ่งถึงสองวันเนี่ยตัวเองคงจะเดินทางไปพบเอกอัครราชทูตจีน
เมื่อถามว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับการกระทบการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะความหวังของการท่องเที่ยวคือประเทศจีน
ว่าไทยเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยนายกกล่าวว่าตนเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะเข้าใจ
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมอาวุธปืนเนี่ย วันนี้ มันเป็นมานานแล้วนะฮะ
อาวุธปืนหาซื้อง่ายเหลือเกิน นายกบอกว่า มันเป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่จะต้องแก้ไข
ซึ่งวันนี้นายกเขามีการนัดคุยกับพบตรนะฮะในกรณีที่มีการซื้อปืนทางออนไลน์
มันมีปัญหาอย่างนี้มาตลอดเลยโดยจะต้องรัดกลุ่มให้มากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันวันนี้นายปานปรีนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินเพื่อหารือถึงเหตุกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าว่า
รัฐบาลได้ดูแลประชาชนในพื้นที่ที่เกิดเหตุตอนนี้ได้รับความปลอดภัยแล้ว
แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
วันนี้คือคำมั่นสัญญาของกระทรวงการต่างประเทศว่าจะดูแลอย่างดีที่สุด
โดยแจ้งไปที่คณะทูตที่มีพลเมืองที่ได้รับผลกระทบแล้ว
ยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมเยียวยาและสนับสนุนทุกเรื่อง
รวมถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับและประเทศที่มีพลเมืองได้รับผลกระทบเนี่ย
พร้อมที่จะหนึ่งนายกจะเดินทางเข้าไปไปคุยกับทูตเลย ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็ส่วนใช้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่เข้ามาต้องยอมรับ
มันเป็นคนละเรื่องกับเหตุการณ์กันแต่ขณะเดียวกันวันนี้
ทางประเทศจีนนักท่องเที่ยวจีนเขาก็มีการเตือนระวัง นะฮะ
สำหรับการที่มาเที่ยวในประเทศไทยแล้ว ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา